คุณผู้ชมกรกตเขามีมติในการประชุมลับบอกว่าสี่รัฐมนตรี
ในรัฐบาลที่ถือครองสัมปทานรัฐถือว่าขัดต่อกฎหมายครับ
ว่าจะต้องสิ้นสุดการเป็นสภาพรัฐมนตรีหรือไม่นะครับ

มีหลายคนถามมานานแล้วว่ายังไง
คือมันหลายเดือนแล้วอะค่ะแล้วก็จับตามองอยู่ว่ายังอีกเหรอ
ยังอีกเหรอยังจะควบสองตำแหน่งอีกเหรอ
ถูกต้องตอนแรกจะไปขึ้นเวทีในงานเลี้ยงโต๊ะจีนด้วย
กรกตเบรกเลยนายวิศนุเบรกเลยว่าเดี๋ยวทำไม่ได้นะ
คือไม่ได้ถ้าเป็นรัฐมนตรีห้ามขึ้นไปพูดไปอะไรใดทั้งสิ้นนะผิดกฎหมาย
คือมีรายงานเกี่ยวกับที่ผ่านมาเนี่ย
มีการประชุมของคณะกรรมการการเลือกตั้งเมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา
เขาเป็นการประชุมลับพิจารณาผลการตรวจสอบของคณะกรรมการไต่สวน
กรณีนายเมืองไกรลีกิจวัฒนาสมาชิกพักเพื่อไทยร้องขอให้ตรวจสอบ
คุณสมบัติของรัฐมนตรีสี่คนประกอบไปด้วย
หม่อมหลวงปนัดดาดิสกุลอดีตรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ
นายไพรินชูโชธาวรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
นายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
และนายแพทย์ธิรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
บอกว่าไปถือหุ้นไปถือครองหุ้นสัมประธานของรัฐเข้าข่ายกระทำการขัด
ขัดกับแหล่งผลประโยชน์ตามรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับโดยที่ประชุมมีมติเห็นว่าการถือ
ครองหุ้นของรัฐมนตรีทั้งสี่คนเข้าข่ายทำให้ขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่ง
รัฐมนตรีเห็นควรส่งให้กับสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรี
สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และขณะนี้อยู่ระหว่างการให้สำนักงาน
กรกตดำเนินการยกร่างคำร้องก่อนที่จะเสนอให้กับที่ประชุมกรกตพิจารณา
และประธานกรกตต้องลงนามเพื่อส่งให้กับศาลรัฐธรรมนูญต่อไป สำหรับคำร้องดังกล่าวครับ
เมืองไกรได้ยื่นเรื่องกับกรกตเพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของรัฐมนตรีทั้งสี่คน
เมื่อเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์เมื่อปีสองพันห้ามร้อยหกสิบเอ็ด
ก็คือต้นปีที่ผ่านมานู่นแต่เพิ่งจะมีมติการประชุมลับเมื่อวานนะครับ